ไปคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
มาคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บุหลวงเช่นเดียวกัน
มาวิเคราะห์ให้ฟังว่าสัปดาห์นี้ต้องจับตาอะไรบ้างครับ

กลับมาอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุนนะครับ
วันนี้ก็ตลาดต่างประเทศเมื่อวันศุกร์เองนะฮะ
อเมริกาก็ดูเหมือนฟื้นตัวขึ้นมานะบวกสามร้อยกว่าจุดนะครับ
ตลาด หุ้นไทยเมื่อวันศุกร์เองก็ปิดบวกหน่อยๆ นะนะครับอืม
แต่ว่าที่ตัวเลขที่ยังหลายคนดูก็คือต่างชาตินักลงทุนฝรั่งเนี่ยนะฮะ
นักลงทุนสถาบันต่างประเทศเนี่ยก็ยังขายอยู่นะพี่นิด ครับผม
กว่าล้านแล้วก็ สามสี่ ปีที่ผ่านมานี่ถ้านั่งนับกันยาวๆ
นี่แล้วก็ฝรั่งเองเนี่ยขายบ้านเราไปโอ้โหสามแสนกว่าล้านพี่นิด
แต่ว่าตัวเลขตอนนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้โหสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่นิด ครับ
เหนื่อยนะ บอกโอ้โหตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดการลงทุนนี่มันต้องเหน็ดเหนื่อยครับ

ก็เป็นเรื่องปกติครับ นะครับของตลาดหุ้น ครับ
ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยโอ้โห ภายในสัก หนึ่งสอง สัปดาห์เนี่ย อืม ครับ
ตลาดเขาเนี่ยลงไปเนี่ยจากจุดสูงสุด ลงไปจากปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์อืม

แต่นี้นะครับถ้าเรามาดูในเชิงของสถิติ นะครับตลาดหุ้นเนี่ยถ้า ปรับตัวลดลงในระดับ สิบ ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยเขายังถือว่าปกตินะอืม

คือมีเงินร้อยบาท เหลือกลับบ้านมาแปดเก้าสิบบาท นี่เรื่องปกติ แต่ถ้าหมดเลยนี่แสดงว่าผิดปกติ อืม ปกติ ใช่นะครับเพราะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ใน ครับ

อัตราดอกเบี้ยเนี่ย สะท้อนในเรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวเนี่ย คนเนี่ย อืม อ่าครับ
จะเรียกว่าแพนิคในช่วงแรก ปรับตัวยังไม่ค่อยทัน
นะ ใช่ปรับตัวเนี่ยไม่ค่อยทัน เพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับดอกเบี้ยต่ำเนี่ย กี่ปี โอ้โหถ้าเอา ตั้งแต่ปี
สะท้อนในเรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัว

ดอกเบี้ยต้องจ่ายมากขึ้นอะไรต่างเนี่ยต้องเหมือนค่าใช้จ่ายมากขึ้น
เราจะหารายดงรายได้มาทดแทนดอกเบี้ยที่แพงขึ้นได้หรือเปล่า
อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความแพนิคใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าหลังจากขายหุ้นกันลงมาแล้วระดับหนึ่ง
ครับ ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยยังเป็นไปตามคาดนะ อืม
คือยังเติบโตเติบโตเติบโตเนี่ย คนก็จะเริ่มค่อยๆมีความมั่นใจมากขึ้น
แล้วก็กล้าที่จะกลับมาซื้อหุ้นอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหลายคนมองตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้พี่นิดบอกว่า
โอ้โหเฮ้ยก่อนหน้านี้นะปีที่แล้วนี่
ดาวโจรขึ้นมานี่สองหมื่นกว่าเนี่ยบอก ทำสถิติสูงสุดใหม่ สูงสุดใหม่อืม ครับ
มาเรื่อยเลยแต่พอมาปีนี้ป๊อกเดียวโอ้โหลงไปร่วม สิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนหน้ามือไปหลังมือเลยปรับตัวกันไม่ค่อยทัน
อันนี้ก็คือจากเรื่องของดอกเบี้ย ใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ ใช่ครับ
และอย่างตอนนี้เองนะฮะพี่นิดทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า
เขาเรียกอะไรนะจะชัดดงชัดดาว อันนี้มีผลไหมฮะ อืม
บอกว่าภาครัฐเองนี่หนี้ก็ตุงเลยแต่ว่ายังต้องมีเงินจ่าย
ทั้งในเรื่องของเงินเดือนข้าราชการต่างๆเนี่ย อันนี้มีประเด็นไหมพี่นิด ครับ
ก็โอ้โหผมว่าสมัยก่อนเราหวาดกลัวนะ ครับ
เพราะว่านานมาที ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอ
นะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะมากันเนี่ยทุกปีเลย เดี๋ยวนี้มาบ่อย เออ
นะครับก็ผมคิดว่าในแง่ของนักลงทุนเริ่มเข้าใจมากขึ้น อืม
ว่าทางรัฐบาลอเมริกาเนี่ยถ้าเขาชัตดาวน์
หมายถึงว่าหน่วยราชการเนี่ยหยุดทำงาน ปิดนะ
อันแรกเลยเนี่ยนะครับก็จะถูกแรงกดดันจากประชาชน
จะติดต่อราชการก็ติดต่อไม่ได้ไม่มีใครอยู่
ใช่ อันที่สองเนี่ยยังมีก๊อกสองคืออาจจะมีงบประมาณของท้องถิ่น
เรียกว่าช่วยเหลือไปช่วยชั่วคราวไปก่อน

ใช่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยรัฐบาลคงไม่ปิดถาวรจริง

ถ้าปิดถาวรเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอก
น้ำไฟใครจะจ่ายใครจะใช้
ใช่ฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าในฝั่งของนักลงทุนเอง

ทั้งคู่ก็คือฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็พูดง่ายเกลียเสียกันคุยกัน
อ่า ตกลงกันถ้าเอ๊ะถ้าไม่ขยายหนี้ให้มันกว้างขึ้น

ใช่ไหมฮะ และอย่างนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว อืม
ทั้งฝั่งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ต้องหนุนให้ผ่านไป
ถูกต้องไม่งั้นเนี่ยจะกลายเป็นประเด็นนะเป็นจำเลยของสังคมไง

ไม่งั้นเนี่ยถ้าจำกันได้สมัยโอบามา
โอบามาเนี่ยพูดออกสื่อเลยกับประชาชนคนอเมริกัน
ว่าเรามีความจำเป็นอย่างไร
อ่าฉะนั้นเนี่ยฝ่ายค้านจะทำยังไง

เออจะให้แบบมาเล่นเกมการเมืองต่อไปอย่างนี้

ใช่แต่พอตอนนี้ครับพี่นิดครับ
ก็คือประเด็นเรื่องเพดานหนี้
มันก็เกิดจากฝั่งภาครัฐอเมริกาเอง
ก็พูดง่ายว่ากู้เยอะ ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยนโยบายของคุณทรัมป์เอง
ไม่ว่าจะเป็นลดภาษี ลดรายได้ภาครัฐออกไปลงไปเรื่อยเนี่ย
มันจะมีผลกระทบทำให้หนี้ก้อนนี้เนี่ยมันโตขึ้นเรื่อยไหม
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้นะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาอย่างพวกเรา
เราบอกว่ารายได้ลดลง แต่จะใช้เงินเพิ่มขึ้น อืม

ก็ต้องกู้ไปเรื่อยดิ ใช่
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยอยู่บ้านเรือนของเราปกติ
ทำมาหากินได้ร้อยแต่จ่ายวันละร้อยยี่

สุดท้ายไปไปมานี่จะล้มละลายเอานะ

ก็เป็นเรื่องที่เขาต้องแก้ปัญหากันไป
ครับ แต่ส่วนในเรื่องของการลงทุนครับพี่นิด
ในช่วงนี้ที่ผ่านมานะครับ
ตัวเลขเองต่างนานาเศรษฐกิจต่างนานาเนี่ย

ก็เติบโตเยอะนะ สี่เปอร์เซ็นต์กว่า
หลายค่ายบอกที่หลายที่ให้ถึง สี่จุดสอง นะ
ฝั่งต่างประเทศก็ดูเหมือนว่าฟื้นตัว

ทำไมถึงมีแนวโน้มที่จะปรับผันผวน

ครับก็ต้องบอกว่าในก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ย
เราก็จะเห็นนักลงทุนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ตื่นเช้า มองแล้วว่าทิศทางเนี่ย
เศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัวแบบนี้
มีการซื้อหุ้นลงทุนบนความคาดการณ์ตัวเลขไปแล้ว อ๋อซื้อ

ใช่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอสิ่งต่างๆ เริ่มเกิดขึ้นเนี่ย

ได้ปุ๊บได้หนอนตัวใหญ่มาแล้วกินไปเลย
ใช่นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็ คือกลุ่มที่อาจจะกู้เงินอ่าครับ

ครับอ๋อเห็นช่วงที่ผ่านมาดอกเบี้ยมันต่ำไง

ใช่พอดอกเบี้ยเริ่มขยับมีผลต่ออัตราแลก

นะครับก็เริ่มเรียกว่าขายทำกำไรเอาเงินไปคืน
เพราะกลัวดอกเบี้ยขึ้นนี่ก็เป็นต้นทุนเขาเหมือนกันนะ

เดี๋ยวกลัวกำไรจะเดินหน้าไม่ทันดอกเบี้ย
ใช่ฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ ลด position ไป
ก็ทำให้ตลาดเองในช่วงนี้

แต่ในระยะยาวมองแล้วถ้าเราอยากจะมองกันระยะยาว

บอกว่าการเงินส่วนหนึ่งเพื่อการลงทุน
ณจังหวะใกล้ๆแถวนี้นี่พี่นิดมองเป็นยังไง

ผมมองว่าน่าจับตาและถือเป็นโอกาส

สาเหตุก็เพราะว่าเวลาเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มขับเคลื่อน
แล้วมีลักษณะที่ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆ

โดยหลักการแล้วเนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ย มักจะดี มักจะดี นะครับตลาดหุ้นอืม มักจะดีนะ ครับ
มักจะกลัวอะไร กลัวเศรษฐกิจอืม
ใช่ฉะนั้นราคาหุ้นก็น่าจะปรับตัวดีขึ้น
เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนในบ้านเรา

กำไรจะค่อยๆขยายตัวเพิ่มขึ้น

น่าจะเป็นโอกาสการลงทุนที่ค่อนข้างดี
และสำหรับท่านที่อยากจะลงทุน

ก็วิ่งเดินเดินไม่ต้องวิ่งนะฮะ เข้า

แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนเองเนี่ย
ก็มีให้เลือกตั้งแต่เสี่ยงต่ำยันเสี่ยงสูงนะ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นลงมา

ซื้อตั้งแต่ต้นปีอย่าไปจะรอปลายปีนะ

เป็นโอกาสหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับ
ก็กลับไปทางสถานีครับคุณกรอฟครับ

นี่คือโอกาสหนึ่งสำหรับการลงทุนของคุณผู้ชม
ติดตามฟังแบบนี้ทุกเช้าคุณได้ข้อมูลไปอย่างแน่นอนครับ